อาจจะต้องใช้ความกล้ามากมากหน่อยแต่ใครที่ทำอยู่แล้วก็ต้องดูข่าวนี้ด้วยนะคะ
ลูกบ้านเนี่ยเขาแบบหมดสัญญาออกไปแล้วโอ้โหสภาพห้องเนี่ยเขาบอกว่า
ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปจริงเปิดประตูไปเข่าซุดเลยค่ะ เป็นขยะทั้งนั้นเลยทำไมไม่เก็บครับ
เดี๋ยวต้องลงสื่อแล้วครับ เนี่ย
ดูนะครับ อย่างเงี้ยผมถามว่าเป็นอุปกรณ์น่าใช้หรือเปล่าครับ
หรือว่าเป็นขยะครับนะครับ ดูนะครับ ผมให้โอกาสสองเดือนนะครับ
ผมบอกแล้วนะครับจนเนี่ยจนเป็นพี่เขาไปช่วยเก็บแล้วเราไม่ได้ขโมยนะครับ
เป็นห้องของผมเองนะครับนะครับห้องผมเองแล้วผมบอกเลยว่าบางอย่าง
รองเท้าที่มีจะเก็บไว้อย่างดีนะครับแต่คุณต้องไม่ นะครับ
คุณต้องมาจ่ายค่าขนบ้างด้วยนะครับ นี่ค่ะเจ้าของห้องเช่าบ้านเอื้ออาทร
นาเกลือพัทยานะคะที่จังหวัดชนบุรีเขาโพสต์ถ่ายเอง
โพสต์เองลงแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกบอกเนี่ยมีผู้เช่าเป็นคนไทย
เป็นแฟนกันมาเช่านานสองปีแต่พอหมดสัญญาเช่าแล้วออกไปเท่านั้นแหละ
โอ้โห พูดตรงตรงนี่คนอยู่หรือว่าให้ขยะอยู่กันแน่ มันล้นห้องไปหมดเลย
มีแต่ขยะเต็มไปหมดนี่หม้อมืออะไรไปอยู่ในห้องน้ำคือโอ้โห
บางคนเห็นคลิปนี้บอกว่า ห้องเราเนี่ยสะอาดขึ้นมาเลย
ทันทีเลย สะอาดขึ้นมาทันใดพอเห็นห้องนี้แล้ว เพราะห้องนี้มันแบบ
มันเละเทะจริงอะค่ะเขาบอกว่าข้าวของเครื่องใช้ก็เกลื่อนพื้น
ห้องนี่กลายเป็นกองขยะทั้งหมดเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ก็พังเสียหาย
คือเอาตู้เย็นเครื่องใหม่ไปแช่ผิดประเภทพื้นห้องน้ำก็แตกอีก
เจ้าของห้องบอกผมเสียใจมากห้องเช่าสกปรกยิ่งกว่า
ให้เวลาผู้เช่าขนย้ายแล้วตั้งสองเดือนไม่ทำอะไรสักอย่าง
ผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยเรื่อยสุดท้ายเขาต้องเนี่ย
จ้างคนมาเก็บของเองซ่อมแซมเองทำความสะอาดใหม่เองทั้งหมดเลยอะค่ะ
แล้วผู้เช่าเขามาเช่ากี่เดือนแล้วครับ ประมาณสองปีกว่าครับ
แล้วเขาตอนพี่เปิดห้องพี่เจออะไรบ้างตอนที่เขา ตอนที่เปิดมาตกใจครับ
เพราะว่าผมยังไม่กล้าเปิดเพราะว่าให้เกียรติกับเจ้าของคนเช่าอยู่
นะครับเพราะว่าให้เขาออกไปแล้วเนี่ยมีโอกาสเก็บของไปหนึ่งเดือน
จนเข้าเดือนที่สองเขาก็ไม่เก็บ จนเรียกเขามา

จนผมก็เลยไปเรียกพี่คนขับวินมอเตอร์ไซค์มามาช่วยดูเป็นเพื่อนเพื่อเป็นสักขีพยาน
เปิดห้องมางงหมดเลยครับเหมือนภาพที่เห็นแล้วครับ
มันเป็นขยะล้วนไปหมดเลยครับมีแต่ขยะ
แล้วก็ต้องค่าขนยุขนย้ายพี่เขาอยู่นะครับแม่บ้านก็ต้องมาช่วยดูครับเมื่อวานเยอะมาก

ถ้าคิดเป็นตัวเงินประมาณเกือบสามหมื่นแล้วครับ
นี่ค่ะคุณนิวเนี่ยเขาเป็นศิลปินนักแต่งเพลงนะเขาบอกว่าเมื่อวานอะ
เรียกผู้เช่ามาคุยผู้เช่าให้คำตอบว่าไงรู้ไหมคะว่ายังไงฮะ
พี่ไม่มีเงินอะ
สามหมื่นเขาบอกว่ารวมแล้วคร่าวตีอยู่ที่ประมาณสามหมื่น
ค่ะทำความสะอาดส่อมแซมสิ่งที่เสียหายทั้งอย่างทุกอย่าง

จริงแนะนำต้องทำสัญญา
ให้ชัดเจนเนอะหมดสัญญาเช่าก็ให้โอกาสในการเก็บของ
สองเดือนยังไม่เก็บมาเปิดดูโอ้โหถ้าเป็นลมอย่างนี้
แต่จริงแล้วมันก็ต่างกันนะเรื่องที่ว่าแบบไม่มีเงินจ่าย